อีกหนึ่งทีมที่ลุ้นแย่งแชมป์กันอยู่ค่ะ
นัดรองสุดท้ายของฤดูกาลนะคะ พี ที บูเวฟชลบุรีชุดสีน้ำเงินฟ้าแชมป์เก่า
แล้วก็รองจ่าฝูงเปิดบ้านพบกับบางกอกซิตี้ที่รอดตกชั้นไปแล้วค่ะ และครึ่งแรกเป็น
หมัดยาลานาทีที่หก กัปตันช้างกฤษดาวงแก้วนาทีที่สิบเจ็ด
ปิดเกมเอาชนะไปหกประตูต่อสองได้ประตูจากณัฐวุฒิหมัดยะลานยิงสอง
ยิงลูกที่สองในเกมนี้นาทีที่ยี่สิบเจ็ด
ซาปายิงสวนในจังหวะ power play นาทีที่ สามสิบห้า
และสุภวุฒเถื่อนกลางนาทีสุดท้าย
บางกอกซิตี้ก็ทวงคืนหนึ่งลูกได้จากอนุชาหลาพันธ์นาทีที่สามสิบห้า

ผลอีกสามคู่เมื่อวานนี้นะคะ
ศรีปทุมแพ้ราชนาวีศูนย์ประตูต่อสามนะคะ
ศรีปฐุมแข่ง ยี่สิบห้า นัดไม่ชนะใครค่ะก็ยังไม่มีคะแนนนะคะ
ส่วนราชนาวีมี ยี่สิบเก้า คะแนนรอดตกชั้นแล้ว
ขณะที่ห้องเย็นท่าข้ามเสมอกับศรีสะเกษสามประตูต่อสาม
โปรแกรมวันนี้มีแข่งขันกันสามคู่นะคะ
เวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ สุราษฎร์ธานีเจอกับมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
การท่าเรือนะตอนนี้มี ห้าสิบเก้า คะแนนต้องการ สาม คะแนน